สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ
ผมอยากจะนำเรียนคุณผู้ชมก่อนว่า
ช่วงนี้จะเป็นช่วงข่าวของคุณแตงโมแล้วนะนะครับ
เผื่อว่าจะได้ทราบว่าจะต้องเกาะติดหน้าจอทีวีแล้ว
หลังจากไปให้ปากคำกับตำรวจนานกว่าหกชั่วโมง
เธอออกมาแล้วเธอให้สัมภาษณ์แบบแม่สุขุม นุ่ม ลึก
แล้วก็ยังฝากบอกคุณกติกไปด้วยบอกว่านะฮะ ให้มีสตินะแล้วอยู่กับความเป็นจริง
นี่ครับที่เธอแถลงข่าวคุณโบ สุรัตนาวีนะครับ พัทรานุกูล
ให้สัมภาษณ์หลังจากให้ปากคำเสร็จนะครับ
เนื่องจากปรากฏนะฮะอยู่ที่อู่เรือใช่ไหมตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุนะครับคุณโบยอมรับว่าโทรศัพท์ไปหาอ๋อขอไปครับคุณโบยอมรับว่า
เที่ยงคืนได้แล้วอยู่ที่นั่นถึงตีสามก็ได้พบกับทุกคนบนเรือแหละ
คุณโบเนี่ยบอกว่ารู้จักคุณกติกแค่คนเดียวแล้วทุกคนเนี่ยเท่าที่โบเห็นช็อกตกใจกันหมด
หน้าแดงเสียงดังคอนะฮะเสียงแหบคอแห้งกัน
ระหว่างนั้นนะก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคุณกระติกนะครับ
แล้วก็เธอเนี่ยเป็นคนขับรถแต่เป็นรถของคุณแตงโมนะ
พากระติกเนี่ยกลับบ้านเพราะกระติกบอกขับไม่ไหวฮะ
ก็ได้เจอกับทุกๆคน ทุกๆคนที่อยู่ในข่าว
แต่ว่าทั้งคืนของโบเนี่ยหมายถึง ปีศาจ นะคะ

ถ้าถามโบนะคะ หน้าแดง เสียงดัง โวยวาย
เสียงแหบ แล้วหลังจากนั้นก็ โบเป็นคนขับรถของแตงโมไปส่งกระติกที่บ้าน
เนื่องจากว่า เขาดูช็อกแล้วก็ขับรถไม่ไหว
จริงโบเป็นคนพาเขามาที่โรงพักด้วยนะคะ
นะคะโบ โบไป เอ่อเอาเป็นว่าโบโบอยู่กับเขาแล้วกันค่ะ จนเขาให้การเสร็จ
หลังจากนั้นไม่ได้คุยกับเขา
คุณโบชี้แจงแบบนี้ด้วยว่าบอกว่าที่ไม่ไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เพราะกระติกบอกโอ้ที่นั่นคนเยอะผู้สื่อข่าวก็เยอะนะ
โควิดนะโควิดกลัวไหมนะส่วนเรื่องที่ทำไมกระติกโทรหาโบ
แต่ไม่โทรหาแม่นะครับ คุณโบบอกว่าด้วยความที่โบคงสนิทกับแตงโมแหละนะ
แล้วคนส่วนใหญ่ที่โบสถ์เนี่ยรู้ว่าเวลามีปัญหาอะไรก็แตงโมมักจะโทรมาปรึกษากับคุณโบ
แล้ววันเกิดเหตุก็เช่นกันนะครับพอโบไปเจอกติกก็ถามย้ำโทรหาเบิร์ตยัง
โทรหาแม่ยังเบิร์ตก็คือแฟนของคุณแตงโมนะครับ
ก็เป็นไปตามที่เคยพูดไปแล้วนะฮะพูดแบบนั้นแหละเอาเอาฟังคุณโบพูดต่อดีกว่า
ตอนไปถึงเนี่ยสิ่งที่โบบอกกติกครั้งแรกคือ
โทรหาเบิร์ตหรือยัง ยัง โทรหาแม่หรือยัง ยัง

ส่วนประเด็นนะครับประเด็นที่เรื่องคุณแตงโมปัสสาวะบนเรือหรือไม่นั้นเนี่ยนะฮะ
กระติกบอกกับโบว่ากระติกไม่ได้เห็นแต่เป็นอีกคนนึงที่เห็นเหตุการณ์
ก็เลยบอกว่าถ้าไม่เห็นแล้วพูดทำไมอะนะฮะแล้วเรื่องไอ้คุณแตงโมจะมาปัสสาวะบนเรือเนี่ยนะครับ
มันจะไม่เป็นความจริงแต่เมื่อคนบนเรือไปออกรายการแล้วพูดว่าโบเป็นคนแนะนำไม่ให้พูดความจริงเนี่ย
แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคนก็เข้าใจผิดครับ
แต่มีผู้หนึ่งมีคนหนึ่งในเรือนั่นนะคะ ไปออกรายการหนึ่ง
แล้วใช้ข้อความที่โบพูดตอนที่โบยังไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร รู้แค่จากกติกเนี่ย
ไปบอกว่า โบแนะนำไม่ให้พูดความจริง แต่เขาเลือกที่จะพูดความจริง
ถามหน่อยนะคะ คุณเห็นเหตุการณ์จริง ๆ ว่าแตงโมปัสสาวะหรือเปล่า
แล้วคุณพูดแบบนั้นนั่นคือความจริงเหรอ
คือโบคิดว่าสังคมน่าจะ คิดเหมือนโบว่าคุณก็ไม่ได้พูดความจริงเหมือนกัน
คุณโบบอกว่าที่เพิ่งออกมาพูดตอนนี้เพราะว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมแล้ว
ฟังคนอื่นพูดหมดแล้วแล้วที่สำคัญคือเธอรู้สึกว่า
เนื้อเรื่องที่ได้ฟังมาเนี่ยมันบิดเบือนจากเหตุจากการจริงฮะ
โบเลยรอให้เขาพูดให้จบ และถึงเวลาตอนนี้โบคิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่โบจะออกมาพูดความจริงค่ะ ในส่วนตัวโบ คิดว่าเยอะ
ค่ะ คือผิดจากที่พูดไว้เลยไหม อืมบิดเบือนแล้วกันค่ะ
เรื่องความสัมพันธ์ของคุณโบกับคุณเบ้นวงพริกไทยที่เป็นภรรยาของคุณปอเนี่ย
โบบอกเพิ่งจะทราบจากแม่ไม่กี่วันนี้แหละว่าเป็นญาติกันนะฮะ
โดยเบ้นเนี่ยเป็นลูกของลุงนะครับแต่พี่ชายก็เลิกกับภรรยานะครับ
แต่ตั้งแต่คุณเบ้นยังเด็กนะครับแล้วเบ้นก็อยู่กับแม่
ซึ่งหลังจากนั้นก็แม่แต่งงานใหม่กับนายตำรวจ
ส่วนคนอื่นโบก็ไม่รู้จัก ส่วนการแถลงข่าวนั้นนะฮะ
ก็ไม่สามารถตอบได้ว่าคดีนี้มันจะจบแบบไหนนะครับ
ก็อย่างที่เธอบอกครับความจริงจะทำให้ทุกอย่างเป็นอิสระ
ประโยคที่ว่านี่แหละค่ะขึ้นอยู่บนฟีดในโลกออนไลน์แทบจะทุกสื่อเลยทีเดียวนะคะ
แต่ขณะเดียวกันนะคะในช่วงบ่ายที่ผ่านมามันเปลี่ยนทิศค่ะคุณนัทพงศ์
หลังจากที่คุณแม่พนิดาไปให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแส
คำให้สัมภาษณ์ของคุณแม่ก็ทำให้คนที่ติดตามข่าวของคุณแตงโมเนี่ย
จับตาดูที่คุณแม่ตอนนี้พุ่งเป้าไปจับตาดูที่คุณแม่เลยนะคะ
เราไปดูกันนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
ก็คือเรื่องของการให้อภัยไฮโซปอลและโรเบิร์ต
หลังเห็นถึงความสุภาพความตั้งใจที่จะเข้ามา
ขอโทษและจ่ายเงินเยียวยาให้ สามสิบ ล้านหลังจากที่คุณแตงโมเสียชีวิต
แล้วก็พุ่งไปที่คุณแอนนาคุณฮิปโปด้วยนะคะ
บอกว่าขอให้อยู่นิ่งเพราะทุกอย่างหลังจากนี้
จะดำเนินการเองในฐานะผู้จัดการมรดกนะคะ
การเริ่มต้นให้สัมภาษณ์ของคุณแม่พะนิดาเนี่ยนะคะถึงประเด็นของคุณแตงโมเนี่ย
ก็ได้พูดถึงว่าในตอนแรกแม่ยังอยู่ในอาการโศกเศร้า
แล้วก็วันเกิดเหตุที่ฮิปโปพยายามให้คุณแม่
ข้ามไปหาในท่าเรืออีกฝั่งนึงแล้วก็โดนขอร้องว่าอย่าเพิ่งให้ข่าว
ยืนยันว่าไม่ได้สนิทกับกระติกเป็นการส่วนตัว
แล้วคุณแม่ก็พูดถึงทุกคนที่เกี่ยวข้อง
รับว่าที่ผ่านมาค้างคาใจพฤติกรรมของเพื่อนทุกคน
โดยเฉพาะแอนนาฮิปโปแล้วก็กระติกด้วยนะคะ
คุณแม่ยืนยันว่าที่ผ่านมาคุณแม่นิ่งเฉยมาโดยตลอด
แล้วก็ไปให้ความสำคัญกับคดี
ซึ่งเพื่อนทุกคนของแตงโมแทบไม่ได้ติดต่อกลับมาหาคุณแม่
เพื่อนพูดคุยกันเมื่อเจอศพแตงโมแล้ว
มาคุยกับแม่ทั้งแอนนาและฮิปโปกลับมาเอาแมวที่บ้าน
คุณแม่ยอมรับว่าเคลียร์ใจกันทางโทรศัพท์มือถือ
แต่ขอยกโทษให้ฮิปโปแค่เพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ตั้งคำถามว่าทุกวันนี้เนี่ย
โปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในฐานะอะไร
ทั้งนี้รวมไปถึงประเด็นสถานที่จัดพิธีกรรมทางศาสนาให้กับแตงโม
แอนนาออกไปให้ข้อมูลว่าจะเปลี่ยนสถานที่จัดงาน
จากโบสถ์ที่สุขุมวิทย์มาจัดที่โบสถ์พระมหาไถ่

ประเด็นนี้คุณแม่บอกว่าทำให้คุณแม่โกรธ โกรธแอนนาที่สุด
จากนี้จะพูดอะไรเรื่องแตงโมขอให้บอกแม่ก่อน
เข้าใจว่าทุกคนพูดในฐานะเพื่อนของแตงโม
แต่ปัจจุบันนี้คุณแม่คือผู้จัดการมรดก
ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องต้องได้รับอนุญาตจากคุณแม่ก่อน
เป็นประเด็นที่คุณแม่พูดถึงเรื่องยกโทษหรือไม่ยกโทษ
แล้วก็เพื่อนของคุณตังโมที่มีการเคลื่อนไหวในทางคดี
แล้วก็ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการดูแลคุณแตงโมอยู่ในตอนนี้นะคะ
ส่วนประเด็นความสัมพันธ์ของคุณแม่คุณแตงโม
คุณแม่ยืนยันบอกว่าแม้ตัวเองจะไม่ได้เลี้ยงแตงโมมา

คุยกันเรื่องส่วนตัวของผู้หญิงแบบลึกตลอด
และที่ผ่านมาตัวเองไม่ได้ทอดทิ้งแตงโม
ลูกสาวมีนิสัยอ่อนโยนเหมือนตัวเอง
และได้ความเข้มแข็งมาจากคุณพ่อ
ส่วนประเด็นที่มีการจับตามากที่สุด
ก็คือเรื่องของการให้อภัยไฮโซปอลและโรเบิร์ตค่ะ
คุณแม่ให้ข้อมูลบอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ทั้งคู่โทรศัพท์มาหาแม่อยากมาเจอคุณแม่
อยากขอโทษคุณแม่แต่ตอนนั้นแม่ยังโกรธอยู่
และเมื่อเขาโทรหาทุกวันจนถึงตอนนี้ก็ยังขอโทษ
และพร้อมดูแลคุณแม่ทุกอย่างเหมือนที่แตงโมดูแล
เพราะเขาสม่ำเสมอในการติดต่อคุณแม่
แม่ร้องไห้เขาก็ร้องไห้กับคุณแม่
เนี่ยค่ะคุณแม่ก็พูดถึงทั้งสองคนแบบนี้นะคะ
ส่วนกระติกคุณแม่ยืนยันว่าไม่ให้อภัยเลย
เพราะเขาไม่แสดงความจริงใจหรือสำนึกผิด
เถียงคุณแม่ตลอดตามคลิปที่หลายคนได้เห็น
อ้างว่าว่ายน้ำไม่เป็นแต่ก็มีคลิปวิดีโอดำน้ำกับลูกสาวค่ะ
อีกประเด็นนึงที่ร้อนแรงที่สุดเนี่ยนะคะ
ก็คือว่าการที่คุณแม่บอกว่าให้อภัยไฮโซปอร์
เพราะแม่ได้เงินเยียวยาจากปอ
เรื่องนี้คุณแม่อธิบายนะคะบอกว่าเป็นความจริง

ซึ่งคุณแม่แจ้งว่าแตงโมเล่นละครเรื่องหนึ่ง
ค่าตัวแปดแสนถึงหนึ่งล้านบาท
ก็คิดไปว่าหากแตงโมมีชีวิตอยู่อีกสามสิบปี
คูณไปก็ สามสิบ ล้านบาท
ถ้าเราได้เห็นในภาพนี้ก็จะพบว่ามีการคำนวณกันนะคะ
พิธีกรก็จะถามแล้วก็มีการคำนวณกันในรายการ

เรียกเงินไปสามสิบล้านถูกหรือเปล่า

เพราะถ้าแตงโมยังอยู่จะมีรายได้มากกว่านี้

งานถ่ายแบบเฉพาะละคร
แตงโมมีละครปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสองเรื่อง
ยืนยันบอกว่าที่ผ่านมาคุณปอเป็นคนที่สุภาพที่สุดแล้ว

ทุกวันนี้เขาไปทำบุญให้แตงโมทุกวันนะคะ
ส่วนเรื่องประเด็นที่คุณแตงโมทำประกันชีวิต
วงเงินประกันภัยไว้หนึ่งล้านบาท
แล้วระบุผู้รับผลประโยชน์ก็คือลูกสาวของกระติก
คุณแม่บอกว่ามีเอกสารยืนยัน
แตงโมยังไม่ได้เซ็นเอกสารรับรองบุตรบุญธรรมอย่างเป็นทางการ
แล้วตอนนี้คุณแม่เองเป็นผู้จัดการมรดกของแตงโม
ดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าตัวเองนั้นจะแบ่งเงินส่วนนี้ให้หรือไม่

ล่าสุดก็มีข้อมูลนะคะว่าคุณแม่จะขอแบ่งเงินให้ลูกสาวกระติกเพียงแค่บางส่วน
โดยคุณแม่จะจัดสรรปันส่วนให้ในอนาคตค่ะ
คุณแม่ยืนยันว่าไม่กลัวคนในสังคมจะวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
เพราะคนที่ควรถูกตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ก่อนคุณแม่ก็คือกระติก
ส่วนประเด็นที่ให้อภัยปอเพราะได้เงิน สามสิบ ล้านบาท
คุณแม่ตั้งคำถามกลับแล้วแซนกับกระติกมีอะไรให้คุณแม่บ้าง
ในรายการเนี่ยนะคะพิธีกรก็คือพี่หนุ่มกัญชัยก็ยกโทรศัพท์ให้คุณแม่ได้เคลียร์ใจกับแอนนากับฮิปโปนะคะ
หลังจากนี้คุณแม่ขอให้ทุกคนปรึกษาคุณแม่ก่อน
แล้วก็หลังจากการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็เนี่ยค่ะ
คือมันเป็นประเด็นที่หลายคนก็จับตาดูพยายามจะขอสัมภาษณ์คุณแม่
แต่ว่าคุณแม่ก็บ่ายเบี่ยงที่จะตอบคำถามนะคะเราไปฟังช่วงเวลานี้กันค่ะ
อยากให้แม่ชี้แจงเรื่องเงินเยียวยาครับผมคำถามสุดท้ายครับแม่ตอนนี้หลังจากคนที่ดูคนก็เสียความรู้สึกกับคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับผม ไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่เครียดไหมคะตอนนี้ เรื่องคดีความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคุณแม่ ไม่เครียดเลยสบายมาก แม่รู้สึกยังไงครับตอนนี้
ตอนนี้ประเด็นมันอยู่ที่ ตอนนี้มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคุณแม่รู้สึกยังไง
บ้างครับผม ระวังรถ ระวังรถครับระวังรถครับ ครับเอออันนี้ คุณแม่
มีอะไรอยากบอกสังคมไหมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวปล่อยแล้วครับแม่ครับ แม่อยากพูด สุดท้ายอยากให้สังคม
ระวังรถระวังรถน้อง น้องระวังน้องระวัง

อ่าได้ครับได้ครับ แบงค์แบงค์ลอง ติด
นี่แหละค่ะหลังจากที่ จบรายการนักข่าวก็พยายามที่จะสัมภาษณ์คุณแม่นะคะ
แต่ก็ได้เท่าที่เห็นนี่แหละค่ะ ค่ะ ครับ